ช่วงนี้มาวิเคราะห์เรื่องราวทางการเมือง
ขีดเส้นใต้เมืองไทยกับชัดข่าวเที่ยงในวันนี้
ยังคงอยู่ที่เรื่องของรัฐธรรมนูลร่างแรก
โดยเฉพาะเรื่องที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
หรือว่ากรทนะคะยกเรื่องสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
บอกว่าเป็นฉบับปฏิรูปนะคะ
ติดตามการวิเคราะห์นี้ได้จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

ครับขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

เรื่องของรัฐธรรมนูลกับเรื่องการปฏิรูป
ในที่สุดมันก็วนมาปนกัน
เพราะว่าคณะกรรมการปฏิรูปประเทศเนี่ย

ควรจะบรรจุเรื่องการปฏิรูปลงในรัฐธรรมนูลไว้ด้วย
คณะกรรมการร่างโดยอาจารย์มีชัยบอกว่า
ต้องรอให้ข้อสรุปเรื่องการปฏิรูปต่างๆนั้นตกผลึกซะก่อน
แล้วถึงจะมาใส่ไว้ในปฏิรูปได้
ท่านผู้ชมคงจำได้นะครับว่า
หลังการยึดอำนาจ
จากคอสชแล้วเข้ามาบริหารประเทศ
นอกจากจะบอกกับประชาชนว่าจะเข้ามาแก้ไขปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง

เรื่องหนึ่งที่คอสชบอกก็คือว่า
ต้องเข้ามาปฏิรูปประเทศ
เพราะประเทศไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมา
จิ้มลงไปตรงไหนเขาบอกว่าเน่าตรงนั้น
นอกจากเรื่องการเมืองแล้วเนี่ย

เรื่องอื่นก็พัฒนาไม่ได้
เรื่องเศรษฐกิจก็จะต้องการปฏิรูป
เรื่องสังคมก็จะต้องการให้มีการปฏิรูป
เรื่องกฎหมายกระบวนการยุติธรรมก็จะต้องการให้มีการปฏิรูป
สารพัดนะครับทุกเรื่องที่รอบตัวเรา
รู้สึกว่าต้องการปฏิรูปหมด
รัฐบาลก็ตั้งบุคคลคณะหนึ่งขึ้นมา
ชื่อว่าคณะกรรมการ ปฏิรูปประเทศแห่งชาติสปช.
ให้สปชไปคิดเอาครับ
ว่า จะปฏิรูปด้านไหนอะไรยังไง
ยกหัวข้อการปฏิรูปออกมาแต่ละด้านแต่ละด้าน
แล้วตั้งคณะกรรมธิการขึ้นมา ประจำแต่ละด้าน

จะมีข้อเสนอเรื่องการปฏิรูปยังไง
ข้อเสนอนั้นแน่นอนต้องมาจากเหตุและผลวิธีทางปฏิบัติ
บรรยากาศในตอนนั้นพูดเหมือนกับว่า
คอสชแจกหมอนให้ไปคนละใบ

ว่าอยากเห็นประเทศไทยเป็นยังไง
อยากเห็นการปฏิรูปสังคมเป็นยังไง

อยากเห็นการปฏิรูปเศรษฐกิจเป็นยังไง
อยากเห็นการปฏิรูประบบราชการเป็นยังไง
อยากเห็นการปฏิรูประบบสังคมเป็นยังไง
อยากเห็นการปฏิรูปการศึกษาเป็นยังไง

สปชในช่วงนั้นก็แบ่งหน้าที่กันทำ
แบ่งคณะกรรมธิการออกมาหลายชุดแล้วครับ

เพื่อไปดูและแบ่งงานกันว่าอ้าว

ก็ทำงานไปได้เยอะพอสมควรนะครับ
โดยหยิบเอาปัญหาแต่ละปัญหาเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง
แล้วก็มาคิดว่าถ้าจะแก้ปัญหาเหล่านี้

วิธีการแก้ ออกเป็นกฎหมาย พอไหม
ถ้าออกเป็นกฎหมายแล้วยังเอาไม่อยู่
ต้องบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูล
เพราะรัฐธรรมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ถ้าไม่ใส่ไว้ในรัฐธรรมนูลเนี่ย
เดี๋ยวก็จะไม่มีความขลัง

ออกข่าวกันมาว่าคณะป
ที่การปฏิรูปแต่ละด้าน ไปคิดกันยังไง
ตั้งวงหารือกันปรึกษาหารือกัน
แล้วก็คิดกันว่าจะปฏิรูปแต่ละด้านยังไงข่าวออกมามีทุกวัน

จนกระทั่งวันหนึ่ง

ก็เอาไปให้สปชนี่แหละครับ
โหวตว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน

จะโหวตผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้ล่ะ

คณะกรรมการปฏิรูปแห่งชาติ
แรกก็ทำงานค้างเติ่งไว้แค่นั้น

รัฐธรรมนูญไม่ผ่าน เขาก็ตั้งบุค
คณะหนึ่งมารับไม้ต่อ

สปทก็รับหมายจากสปช.

หาแนวทางจับปฏิรูปแต่ละด้านเนี่ย
ทำอะไรไว้ถึงไหน

ไม้ต่อมาสารงานต่อ

อยู่ในขั้นที่เรียกว่า

แต่ละด้านมีข้อเสนอกฎหมายยังไง

จะต้องเอาใส่ไว้ในรัฐมนูลไหม

แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย

ของเก่านะบอกจิ้มตรงไหนเน่าตรงนั้น

เพราะการปฏิรูปที่จะให้เกิด
ความเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่นั้น

ข้าราชการที่เขาทำงานกันอยู่

ข้าราชการเราเช้าชามเย็นชาม
ข้าราชการฮ่องกงสามคนอ่า

ข้าราชการสิงคโปร์คนเดียวทำงานเท่ากับข้าราชการ

อะไรก็ไม่ว่าคนที่อยู่ในอำนาจ
จะต้องอนุมัติ อนุญาต

เดือดร้อน และต้องจ่ายตังค์

ที่เร็วนี้เพื่อพิจารณาเร่งรัด

ต่อไปนี้ใครจะไปขอยื่นอนุมัติอะไรต่างกับราชการ
ถ้าไปดองอยู่ปีสองปีสามปี กู้เงินมากว่าจะได้ทำเจ๊งก่อน
ฉะนั้นทำยังไงที่จะให้มีคำตอบโดยตรงโดยเร็ว
ว่าที่ยื่นไปนั้นติดขัดปัญหาตรงไหน
ขอดู ภายในเจ็ดวันอ้าวบอกว่าเจ็ดวัน
เอกสารเธอไม่พร้อมเอาไปขอเติมมาใหม่
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ไม่มีทางอื่นไม่ปฏิเสธก็ต้องอนุมัติ
ถ้าปฏิเสธต้องมีเหตุผลว่า ไม่อนุมัติเพราะอะไร
แต่ที่ผ่านมานั้นขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์
นี่ยกตัวอย่าง พอประกาศจะให้ข้าราชการต้องเดินตามนี้
ก็มีปัญหา ก็มีเสียงต่อต้าน ก็มีเสียงไม่เห็นด้วย
ที่จริงเขาไม่ได้พูดว่าเขาไม่เห็นด้วย แต่เขาไม่ทำ
นี่แหละครับคือออกเป็นมาตราสี่สิบสี่เพื่อจะกวดขันให้ข้าราชการ
ดำเนินงานเพื่อตอบสนอง การปฏิรูป
นี่ก็ยังมีปัญหา แล้วไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะไปจบยังไง

มีเรื่องของการปฏิรูปเยอะแยะ
ซึ่งตั้งแต่วันพรุ่งนี้ไปผมจะเอามา

เรื่องการปฏิรูปตำรวจ
เขาอยากให้ตำรวจเป็นยังไง

เพราะว่าต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาเยอะ

ประชาชนก็ไม่ต้องเดือดร้อน

ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมได้
คนก็เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมง่ายขึ้น

มาเล่าให้ฟังว่ามันติดตรงไหน
คนคิดจะปฏิรูปคิดยังไง

ที่ตัวเองจะต้องถูกปฏิรูปเขาคิดยังไง
แล้วแต่ละเรื่องมันจะลงเอยยังไง
วันพรุ่งนี้ครับ ครับขอบคุณครับติดตาม กันต่อ